เรื่องของพลังงานครับล่าสุดกระทรวงพลังงานก็มีการเตรียมนำแนวทางเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานของเกาหลีใต้
ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับจากเชื้อเพลิงที่มีราคาถูกมาปรับใช้กับประเทศไทยครับ
นายอาริพงศ์ผู้ชอุ่มปลัดกระทรวงพลังงานครับมีการนำสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าถ่านหินดันจริงนะครับ
ซึ่งอยู่ที่เกาหลีใต้เพื่อไปศึกษาแนวทางการบริหารจัดการพลังงานมาประยุกต์ใช้กับไทย
ซึ่งเกาหลีใต้นั้นเน้นการบริหารจัดการเชื้อเพลิงทั้งเรื่องของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์และก็ถ่านหิน
ทำให้ค่าไฟถูกครับในอัตราที่ถูกโดยอยู่ที่หน่วยละสามบาทแปดสิบสตางค์เท่านั้น
ซึ่งถือว่าถูกที่สุดในโลกด้วยแม้ว่าเกาหลีใต้นั้นจะเป็นประเทศที่นำเข้าพลังงานก็ตามครับ
ทางรัฐบาลเกาหลีเน้นในเรื่องของให้มีค่าไฟที่ถูก เพื่อที่จะได้อุตสาหกรรมเนี่ยสามารถจะแข่งขันส่งสินค้าออกไปนอกประเทศได้อย่างดีนะครับ
ทีนี้ในการที่จะดำเนินการอย่างนี้เนี่ยนโยบายในเรื่องของพลังงานเอง
เขาก็เน้นว่าพลังงานแหล่งพลังงานที่จะทำให้ผลิตได้ไฟฟ้าถูกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
เพราะฉะนั้นในโครงสร้างของไฟฟ้าของประเทศเกาหลีในวันนี้เนี่ย
จะเห็นว่าเรามีเขามีพลังงานที่ผลิตจากนิวเคลียร์เนี่ยสี่สิบ
มาจากถ่านหิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก แก๊สอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังงานอื่นๆอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
การที่สร้างรถไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเรื่องของการสิ่งแวดล้อมเนี่ย
มันผ่านมาตรฐานได้แน่นอนนะครับ
ท่านประหลัดยังยอมรับนะครับว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนเกาหลีใต้ยอมรับโรงไฟฟ้าถ่านหิน
เนื่องจากว่าเกิดจากการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีครับ
ทำให้สามารถสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินได้ถึง แปด โรง แล้วก็มีแผนก่อสร้างเพิ่มเติมอีก สอง แห่งด้วยครับ